สนับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์
คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุง
อีซูซุ ดีแมค ปิ๊กอัพดี

กลับมาพบกับคุณม้าออนภา

ดิฉันคือเก่าห้วยขวางค่ะ ช่วงนี้ไม่มีงานแล้วก็เลยขอ อาศัย คุณแม่นิดนึง ไม่ค่อยไม่ใครมี อะไรคือเก่า เร็วๆสิเออ เออ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะคุณถือไมค์อย่างนั้นทำไมขาดไปคุณต้องจ่ายเงินหลายหมื่นนะ

ดูเหมือนพวกคุณเป็นพวกนี้กังนำสไตล์

บอกว่าเขาเป็นใครก่อน อ่าต้องทายก่อนว่าเขาเป็นใคร วันนี้ เขาชื่อเขามาแทนคุณใหม่รัชดาแต่อาจจะเหมือนคุณโจ๊กโซคูเราอย่าไปตกใจ
นางมาเป็นตัวตัวอย่างของคุณใหม่แต่ใหม่รัชดาเขาถ่ายรูปโป๊ะเปื่อยนะ
ไม่ได้คุณแม่ขนหน้าอกเยอะไงใส่เสื้อคนนึงไม่ได้
แว็กก่อน นี่อะยังไงอะ

ไม่สิแล้วเดี๋ยวต้องมีคนมาถ่ายรูปด้วยสิ
ต้องเป็นแบบว่าเจ้าเจ้าของร้านจิวเวลรี่สิแล้วก็ สิถ้าทำ เจ้าของจิวเวล เอานางเสียกันเหรอ คนทางบ้านเข้าใจนะอันนี้คุณเขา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
เรื่องนี้หนูไม่ยุ่งนะ
ไม่ฉันถามฉันเป็นพิธีกรฉันก็ต้องถาม ผมไม่เกี่ยวนะ ถามอะไรฉันฉันไม่ได้ชื่อเจน
นี่นะ อ้าวก็นี่ไงถามมา

ไปเรื่องแรกก่อนนะครับเป็นเรื่องของผู้ชายคนนึงเนี่ยนะครับเขาขับรถไปแล้วก็ปรากฏไปเจอรถคันหนึ่งมาปาดหน้าหลังจากนั้นมีปัญหา

ได้มีการโพสต์คลิปกล้องหน้ารถสองคลิปคุณผู้ชมครับ
พร้อมกับมีการระบุนะครับว่าเป็นเหตุการณ์ที่เจอกับตัว
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือน แปด ปี หกหนึ่ง เนี่ยแหละครับ
ตอน สิบโมงสี่สิบห้า ขับรถไปบนทางด่วนขาเข้ามอเตอร์เวย์
่งหน้าพระราม๙ก่อนถึงด่านศรีนคริน
ด้านหน้าเป็นกระดาษแปะเอาไว้เปลี่ยนเลนมาตัดหน้า
ไม่ตีไฟซ้ายแต่มาบอกว่าเปิดไฟตอนลงมาหาเรื่อง

แถมยังขับรถพยายามเนี่ยเบียดอยู่ตลอดเวลาก็เลยบีบแตรยาว
พอพ้นไปก็ปิ้นสองทีแล้วเข้าช่องตามปกติ

คลิปนี้คือเป็นคลิปแรกนะคุณผู้ชมครับเป็นคลิปที่ผู้ชายคนที่ขับรถฮอนด้า คันนี้เนี่ยเขาลงมาแล้วก็มาต่อว่านะครับว่าทำไมเขาจะขอเข้าหน่อยทำไมต้องบีบแตรยาวแบบนั้น
นี่เป็นเหมือนกับปัญหาบนท้องถนนอันนี้ก็ต้องยอมรับอยู่แล้วถูกไหมฮะมันจะมีปัญหานี้ในการ
แต่ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนี้สิครับ ทางฝ่ายคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาไปแจ้งความคุณผู้ดำพี่มาคุณผู้ชม
พอไปแจ้งพยายามจะแจ้งความเสร็จเขาก็เอารถเนี่ยเข้าจอดด้านข้างทางอย่างนี้นะครับ
ปรากฏผู้ชายคนนี้เดินลงมาแล้วมาพูดแบบนี้ครับไปฟังครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า คนขับรถคันนี้เขานั่งอยู่ในรถเพื่อรอตำรวจมา
แล้วรู้ได้ไง แล้วรู้ได้ยังไงนี่คือคำถาม หลายคนก็เลยงงว่าเอ๊ะคนคนนี้เป็นใครเป็นตำรวจหรือเปล่า
พี่ม้าลองคิดดูดิถ้าคุณไม่ใช่ออนภานะคุณเป็นคนธรรมดาทั่วไปแล้วคุณขับรถไป
ชื่อรู้จักชื่อนามสกุลหมดเลย บ้านอยู่ที่ใช่ไหม อยู่เขตนี้ใช่ไหม ความปลอดภัยอะ
คุณชื่อนี้นามสกุลนี้ใช่ไหม เขาพูดอย่างนี้หมดเลยนะครับ แล้วเขารู้ได้ยังไงอะ
ก็นั่นไงทีนี้คนก็เลยไปตั้งประเด็นสังเกตนะครับว่าไอ้เรื่องแบบนี้ มันมันมีพิรุธแล้ว
ไม่รู้คนนี้ไปเอาข้อมูลของชายคนนี้มาจากไหนถึงได้เออมีการเอ่ยชื่อเอ่ยนามสกุลได้นะครับ
เขาก็มาโพสต์บ้าง เขาบอกอย่างนี้ว่า ตัวเขาเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าได้มีการโพสต์คลิปโต้เถียงคู่กรณี
พร้อมกับมีการระบุว่า อีกมุมลองดูนะครับ ด้วยวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ผมได้ขับรถไปทำธุระที่นนทบุรีแต่พอถึงด่านศรีนครินทร์นะครับ
แต่รถคู่กรณีเนี่ยได้มีการบีบแตร่ไล่ยาวก่อนจะแซงจนขึ้นมาคู่
และพยายามเบียดอยู่สองสามรอบซึ่งตามปกติแล้วนะครับของเพื่อนร่วมทางเนี่ย
ก็จะชะลอความเร็วให้คันข้างหน้าเนี่ยเขาได้ไป
แต่รถคู่กรณีจงใจออกมาหาเรื่องโดยบีบแตรลากยาวก่อน
ผมจะเข้าจนเข้าไปแล้วคู่กรณีก็ยังไม่พอใจ
ขับรถเบียดแล้วก็ประกบจนผมเนี่ยหักแซงไปข้างหน้า
ตามที่เห็นในเหตุการณ์นั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ก็ด่าผมว่าไอ้จุดไอ้จุดมึงขับรถจุดอย่างนู้นอย่างนี้
บอกผมเดี๋ยวมึงรอตำรวจนะผมนั่งรอสิบห้านาทียี่สิบนาทีเนี่ย
ก็ไม่มีใครมาคู่กรณีก็เลยเดินไปที่รถนะครับ
แล้วก็เอาคลิปที่ผมขับรถเนี่ยมาขู่อีกทีหนึ่ง
คือประเด็นทั้งหมดที่เขาพูดมา
เขาบอกว่าเขาเป็น ฝ่ายที่ ผิด เองพอกู บีบแต่ ไล่เสร็จแล้วมึงก็ ปาด แล้วมึง

แต่รถคันนี้ไม่ยอมนำไปด่าเขาอีก
แต่ไอ้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นคือคำถามถามว่าทำไมถึงไม่เห็นพูดถึงเรื่องที่ว่าไปรู้ชื่อเขาได้ยังไง อันนี้ ต่างหากคือ สิ่งที่คนอยากรู้ตอนนี้คนไม่อยากรู้แล้วว่าคุณจะขับ ก็ใช่ไง รู้ ชื่อรู้ นามสกุล
รถเบียดกันไปมายังไงปัญหาบนท้องถนนมันเกิดขึ้นได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งชาวเน็ตสืบได้

ทีนี้เนี่ยนะฮะทางไทยรัฐเองได้มีการติดต่อไปทางนายสุกรีจารุภูมินะครับ
ท่านเป็นผู้มนวยการกองตรวจการขนส่งทางบก

จากการตรวจสอบฐานข้อมูลของกรมการขนส่งทางบก
พบว่าประวัติของคู่กรณีที่ขับรถเก๋งสีดำนั้น
ไม่พบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมการขนส่งทางบก

ก็คือหนึ่งต้องเป็นตำรวจอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีระเบียบการเข้าดูข้อมูลเช่นเดียวกัน
มีประวัติการเข้าดูในฐานข้อมูลของตำรวจเหมือนกัน
หรือสองเป็นของเอกชนคือพวกไหนรู้ไหม

ถ้าเกิดเป็นข้าราชการที่ทำแบบนี้นะครับ

เกี่ยวกับข้อกฎหมายที่บอกว่ามีการละเมิดสิทธิ์ด้วย

ใช่แล้วถ้าเกิดมีการพาดพิงถึงทางกรมการขนส่ง
ทางกรมการขนส่งเขาก็จะออกมาแจ้งความด้วยเหมือนกัน
พี่คิดดูสิว่าถ้าสมมุติความปลอดภัย

คือน่าจะเอาจากทะเบียนรถแล้วก็ไปตรวจสอบ
ทันทีเลยเหรอ ทันที เขาแค่ไปทันทีเลยมันออนไลน์อยู่แล้ว

หลังจากผ่านผ่านด่านออกมาเพื่อจะไม่ให้รถติด

เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าสามจุดนะครับถ้าเกิดจะรู้ได้คือหนึ่ง
ทำงานอยู่กรมการขนส่งทางบก ถูกไหมฮะมีการตรวจสอบข้อมูลได้ อืม

นี่คือเป็นตำรวจสามารถตรวจสอบได้ถ้าอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไม่รู้ตำรวจหรือเปล่าก็ไม่น่าจะใช่อีกสาม
ประกันเป็นของเอกชนก็จะมีฐานข้อมูลอยู่แล้ว
แล้วคนที่ใครจะไปสืบต่อล่ะก็ไม่รู้อีกว่าเป็นใคร
หรือคนนี้อาจจะไม่ได้เป็นอะไรเลยก็ได้แต่โทรหาคนรู้จัก
ที่เป็นหนึ่งในสามคนเหล่านี้แล้วก็ได้มีการตรวจสอบ
แล้วไปตรวจสอบเขาทำไมอะก็เหมือนกับจะลงมาบอกว่าเออ
กูรู้นะมึงเป็นใคร ก็เป็นการขู่อย่างเงี้ยเหรอ ขู่ไปในตัว อันนี้หนูไม่รู้จริงนะสมมติว่าโทรไปหาเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนช่วยหาเนี่ยคือคือถือว่าผิดไหมคะ เพื่อนผิดสิเพราะเพื่อนละเมิดไงเพื่อนไปเอาชื่อเขาออกมาได้ยังไง
มาเปิดเผยอย่างนี้ได้ยังไงอะ ผิดผิดผิดไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้นะครับ ผิด

แต่ประเด็นนี้ทั้งหมดผมบอกเลยผมสงสารใครรู้ไหม
ผมสงสารลูกเมียลูกเมียอยู่ในรถด้วยนะครับ
ขับรถไปแบบนี้ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายนึงเขาโกรธ
หรือว่าลูกแก่โทษะเปรี้ยงป้างขึ้นมาเนี่ย
เดือดร้อนนะทั้งลูกทั้งเมียอยู่ในรถด้วยก็ต้องระวังกันด้วยเหมือนกันนะครับเรื่องนี้

ก่อนเข้ารายการข่าวใส่ไข่ทุกวันคุณได้ดูเดินหน้าประเทศไทยกันบ้างไหมฮะ
เริ่ม มีเอาซุปเปอร์สตาร์หลายๆคนเนี่ยเอาเข้ามา เป็นส่วนหนึ่งของรายการ เดินหน้าประเทศไทย อืมฮ่าฮ่า ฮะ อะไร
มาเป็นพิธีกรนะในรายการเดินหน้าประเทศไทยทุกวันจันทร์

คนแรกรู้สึกจะเป็นโป๊ป
โป๊ปธนวัฒน์แล้วก็มีณเดชน์ตอนแรกเนี่ยนะครับ
ทุกวันจันทร์จัดเป็นตอนพิเศษเดินหน้าประเทศไทยไปด้วยกัน

เพื่อประชาสัมพันธ์ปฏิรูปนะปรากฏว่าหลังออกอากาศไปหกตอนเท่านั้น

เขาน่ารักนะเว้ยณเดชน์ดูดิเขาแต่งดูดิ ดูแบบไม่
ผมว่าณเดชน์น่าจะทำละครเรื่องบุญชูหรือ
หนังบุญชูเขาเหมาะมาก นะ เนอะ เขาดูแบบซื่อ
นี่เป็นพระเอกติดดินจริงอะ
ระบบ ณเดชน์นี่คือเป็นพระเอกติดดินจริงๆ
โดยสัปดาห์ก่อนเนี่ยเขาบอกว่าได้น้องมิวนิถามาเป็นพิธีกร
เรตติ้งสูงที่สุดมีประชาชนติดตามถึงหกล้านคน
เท่ากับเมียสองพันสิบแปดเลยเหรอแองจี้
เยอะกว่าตอนแรกถูกเพลงว่าเยอะ กว่า เยอะกว่า

เพราะเมียเพิ่งมาตอนจบไง

หมายถึงเอาทุกคนทุกช่องมาบวกกันหมดเลย
ถ้าบวกก็สิบกว่าแล้วสิคุณแม่ก็เยอะสิ
อันนี้ก็คือบวกกันคือแสดงว่าทุกคนได้ดูรายการเดินหน้าประเทศไทย
ปกติคนจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปดูอะไรก็ไม่ได้เนอะ

มันก็ต้องเจอทุกคนก็ต้องดูอยู่
ฉะนั้นประชาชนติดตามถึงหกล้านคนถือว่าสูงมาก
และเพื่อเป็นการขอบคุณวันที่สี่กันยายนก่อนประชุมคอรมอ

ที่มีรายชื่อตอบรับมาเป็นพิธีกร
จะมาพบกับนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ฟิล์มธนพัฒน์ โอเค เออฟิล์มธนพัฒน์นี่คือบอสใช่ไหม

ทั้งสองคนอยู่ระหว่างตอบรับว่าจะมาร่วมงานหรือเปล่า
ยาย่าอยู่ระหว่างติดต่อเป็นพิธีกร

ตอนนี้ยายาคนก็อยากให้มาทำรายการเดินหน้าประเทศ

เบลล่าเบลล่าทำแล้วมั้งทำยังยัง

คนอยากรู้อ้ำพัชราภา คุณนายอ้ำ
คุณนายอ้ำอันดับหนึ่งเลยจริงฉันว่า

อ้ำพัชราภานุ่นวรนุษย์อย่างนี้เนาะ
อืม เออ แต่เขาไป

คือไม่ได้มีค่าตั้งของปริศจัยหรอคุณแม่

อาจจะมีคือแต่แน่นอนมันมีกรณีที่เปิด
แฟนเพจมุมน่ารักของลุงป้อมนะฮะหรือ

รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเนี่ย
ขึ้นมาในเฟซบุ๊คโดยบอกว่าจัดทำโดยแฟนคลับลุงป้อมว่ะ

พลโทคงชีพตันตระวานิชเนี่ยโฆษกระทรวงกราโหมชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวว่า
มีการวิภาควิจารณ์เป็นการจัดทำโดยบุคคลในรัฐบาล

ยืนยันว่าไม่ใช่ทีมโคศกกระลาโหมเป็นคนทำแน่นอนนะครับ
ส่วนผู้ช่วยโฆษกประจำรองนายกฝ่ายความมั่นคงจะเป็นคนทำหรือเปล่านั้น
เขาบอกเขาไม่ทราบว่าใครเป็นคนทำแต่ไม่ใช่ทีมโฆษกแน่นอนนะ
แล้วก็พลโทคงชีพเปิดเผยว่าพลเอกประวิทย์เนี่ย
เห็นเพจดังกล่าวแล้วโดยระบุว่าไม่รู้ว่าเพจอะไรเป็นเพียงติ่งหนึ่ง
เคยชินกับเพจด่า ไม่ค่อยชินกับเพจอะไรมุ้งมิ้งน่ารัก
ปกติก็จะต้องเรื่องนาฬิกาเรื่องนู่นเรื่องนี่เนาะใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่เพจนี้โชว์มีมุมน่ารักเขาบอกว่าภาพที่เลือกมันก็เป็นภาพน่ารักยิ้มแย้ม
น่ารักของพลเอกประวิทย์นะครับ
ท่านบอกว่าปกติเนี่ยชินแล้วกับเพจด่า
โดนด่าจนเคยชินแล้วท่านว่า
แม้พวกเราจะชอบความตรงไปตรงมา แต่ก็อยากให้ลุงป้อมเป็นที่รักของใครหลาย ๆ คน
เช่นกันนี่นะครับ เอฟ ซี ลุงป้อม

เห็นไหมฮะก็จะมีบิ๊กป้อมพี่ใหญ่บูรพาพยักษ์
ตำแหน่งสำคัญพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณว่าตอนนี้มีตำแหน่งอะไรกันบ้าง
เรียกว่าเป็นเพจทำให้ประชาชนรู้จักกับลุงป้อมมากขึ้นเลยล่ะ
ไปดูสารติดไอ้แบงค์กันดีกว่า
วันนั้นเราบอกมีสารพระภูมิสารพระภูมิติดแอร์ใช่ป่ะ
อันนี้ไม่อันนี้เป็นสารเพียงตาแต่ติดแบงค์
ไปฟังกันนี่ไปดูเห็นยัง
ในโลกออนไลน์เนี่ยเขาแชร์ภาพนี้กันเลย
แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บริเวณริมถนนเนี่ยตรงแถวสัตหีบนะครับ
บริเวณห่างประมาณห้าร้อยเมตรจากหัวสนามบินนานาชาติ
นะคะแล้วก็อยู่ตรงจังหวัดระยองนี่แหละ
โดยได้มีผู้ทำความสะอาดไว้เรียบร้อยเลยล่ะ
แล้วก็นำเครื่องเส้นไหว้ต่างมาบูชา
แต่ว่าที่น่าแปลกใจกว่าปกตินั่นก็คือว่า
มีแบงค์ชนิดต่างนะแต่เป็นแบงค์กาโม

มีใบละพันใบละร้อยห้าร้อยห้าสิบบาทยี่สิบบาทอย่างนี้ก็ติดเอาไว้เนี่ย
ในส่วนต่างของสารอันนี้

เขาก็มาไหว้มาบนกันไงเล่า

ดูน่าจะเป็นหมื่นบาทนะนะหมายถึงว่าราคาของอีแบงกาโม่นะ
นั้นเนี่ยก็ไปดูก็เผยว่า
ชาวบ้านแถวนั้นที่เขาอยู่ใกล้กับศาล
เขาก็บอกว่าทุกวันจะต้องมีคนขี่จักรยานผ่านไปมา
เมื่อสองสามวันเนี่ยก็เห็นปั๊บเนี่ย
ก็เป็นอย่างหนึ่งที่แบบว่าคนจะต้องจอดรถแล้วก็ลงมาดู
พบว่าบริเวณนี้สารนี้สะอาดมากนะ

อีกอย่างหนึ่งก็นำแบงค์อย่างเป็นแบงค์กาโม่

จริงเขาตั้งใจที่จะเอามาไหว้เอามากราบไหว้
ผลปรากฏว่ากลัวว่าลมมันจะปลิว
นางก็เลยแบบว่าเอาแป้งแปะไปเลยง่ายดี

อ๋อเหรอ กลัวกาโมจะปิวก็เลยแปะสารเลย ใช่
ประวัติแถวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะก็มีต้นยางสูงเนี่ย
แล้วก็เกิดไฟไหม้ต้นยางยืนต้นตาย
แต่ว่ามีสารพระภูมิจำนวนมาก
คนก็มักจะนำเอามาวางทิ้งไว้ที่นี่
แต่นี้หน่วยงานเนี่ยเขามาเห็นเขาเขาก็บอกว่าเอางี้ดีกว่า
ให้เก็บไปให้หมดเลยนะเป็นการปรับภูมิทัศน์
ให้มันดีขึ้นนะเสร็จแล้วเนี่ยก็มีอยู่สารเดียวเนี่ย

อยู่อันเดียวเลยโดยไม่ได้ลื้อถอน
ก็มีชาวบ้านเนี่ยก็มาแบบขอ ขอหวยอะนะมาไหว้
ถูกมั้งไม่รู้ถูกมั่งไม่ถูกมั่งอะไรอย่างนี้
ก็ไม่เห็นจะถูกอะไรกันมากเลยก็ไปขอกันอะ
โดยเฉพาะหลังก็ไป อาจจะถูก
เพราะไม่งั้นว่าจะเอาแบงค์กาโม่มาแปะทำไมมาถึงมาขอบคุณค่ะ
หนูมาขอบคุณนะคะ คุณเอาแบงค์จริงไปติดมากกว่าไหมนี่
เอาแบงค์จริงติดก็ชิบหายไปทั้งศาลนะสิ ไปทั้งศาลนะสิ
เมื่อก่อนเนี่ยคนเขามาไหว้และเสร็จแล้วเนี่ยพอคนที่ไม่ถูกเนี่ยก็เอาเอาไฟมาเผา อ๋อ

จริง ไม่เชื่อ แล้วพี่เชื่อไหม ทำไมอะ พี่ไม่เชื่ออะไรแบบนี้อะพี่ไม่เชื่อวัน
แบบว่าไม่ไหว้พญานาค

พญานาค จะบอกอ้าวเหรอต้องไหว้อะ แล้วทำไงคุณจะทำไงเขา นี่นี่ทำยังไงล่ะ เลื้อยเลยไง เออ นั่นแหละอะ
ช่วงหน้าพูดถึงพญานาคแต่อันนี้เด็ดกว่าต่อไป
ข่าวต่อไปกะทุนาดูป้ายทะเบียนรถเขาให้ดี
จะแปลกไม่แปลกถ้างูไปอยู่ในล้อรถไม่แปลก
แต่เดี๋ยวมันจะมีอะไรเด็ดกว่านั้นเดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ
กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะกลับมาขอไปที่โคราช
คือเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะว่าที่ร้อยตีพัฒนกิจ

ผู้ช่วยเจ้าพนักงานเทศกิจอยู่ที่เทศบาลตำบลพิมาย
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาหรือโคราช
อยากจะรู้อีกไหมพ่อแม่เขาชื่ออะไรไหมเจ๊โทรไปถามให้

ใครอะ ใคร
น้ำฝนพรมรักเนี่ยอายุเขาเท่าไหร่อยากรู้ไหม
เขาเป็นครูผู้ดูแลนักเรียนโรงเรียนกุโนเขตเทศบาลตะบนพิมาย

ถูกกลัวม้ากลัวม้ากลัว
ม้ากลัว ไอ้นี่มันหนอน

เรื่องของเรื่องคือมันไม่ได้ไม่มีข่าวอะไรเลย
ก็ได้ให้แจ้งออกมาช่วยจับงูให้หน่อย
ซึ่งงูเนี่ยจอดไว้ที่ด้านหน้าอาคารเรียนเนี่ย
ก็ลุดไปไปตามที่แจ้ง แล้วมันอยู่ไหน

แต่ก็จะต้องลื้อส่วนประกอบของรถจักรยานยนต์ออก
พอมาถึงพบครูนักเรียนกำลังหาวิธีช่วยกัน
เอางูออกจากมอเตอร์ไซคันนี้แหละเอาง่าย
ทะเบียนทะเบียนของเขา
ไหว้เลยจะบ้าเหรอ

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเอาออกเท่าไหร่
แจ้งเทศบาลแล้วแจ้งเทศกิจแล้ว

ทะเบียนเนี่ยหนึ่งกไก่ทพ

เขาใช้เวลาลื้อส่วนประกอบรถออกเป็นส่วนนะฮะ
เชื่อไหมลื้อมอเตอร์ไซค์เกือบครึ่งคันแล้วนะ

ครูบอกว่าคิดไม่ออกบอกไม่ถูก

มาจุดกราบไหว้บูชานะข้างรถ
จดจุดทูปปุ๊บพี่หนุ่มงูออกเลยว่ะ

ก็แปลกว่าจุดทูปปุ๊บงูออกเลยนะ
ครูก็เลยเชื่อว่าอ๋อเข้าใจแล้วล่ะ

งูคงมาให้โชคให้ลาบ

ไหมให้ออกจากรถตรง

ความ ยาว ห้าสิบ เซนติเมตร อะไร งูอะไรสอเป็นยังไง

ใครจะไปเอาอมมันก็งูมากินงูก็แบบอีบ้าใครจะไปรู้งูลายสอ
เวลากินงูจะไปรู้ไหมงูอะไรสามหกศูนย์หนึ่ง

กลัวโป๊นะเออบ้า

เออเอาเอา

เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาไปหาคุณหมอมาเพราะเขาท้องไปทำคลอดมา
ปรากฏแกเจ็บ แกเจ็บแกเจ็บแผลแกเดินไม่ไหว
สุดท้ายไปเจอนี่เป็นผ้าก๊อตหมอลืมไว้ อยู่ในช่องคลอดนี่ดูสิฮะ
คือสาวเนี่ยนะไปเผยบอกว่าตัวเองสุดทรมานมากเดินไม่ได้นานสองเดือน
เพราะว่าเจ็บแผลนะครับหลังคลอดลูกบอกแทบช็อกเลยเมื่อพบสาเหตุว่าไปลืมผ้าก๊อต
หมอนหรือผ้าก๊อตอยู่ในช่องคลอดของเธอนะครับเมื่อวานนี้นะครับวันที่ยี่สิบแปดสิงหาเนี่ย
หญิงสาวผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าน้องตาลจิบิโกะได้มีการโพสต์ข้อความระบายถึงความสับเพร่าของคุณหมอนะครับ
โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตที่เจ้าตัวนั้นได้มีการเข้าไปทำคลอดนะครับ
ซึ่งหลังจากคลอดลูกเสร็จเธอกลับเดินไม่ได้เป็นเวลานานกว่าสองเดือน
เนื่องจากมีอาการเจ็บแผลนะครับแล้วก็เดินไม่ได้เลย
ก่อนที่จะพบสาเหตุนะครับว่าคุณหมอนั้นได้มีการลืมผ้าก๊อ
เอาไว้นะครับทิ้งไว้ในช่องคลอดของเธอ
ทั้งนี้สาวผู้โพสต์ได้มีการระบุนะครับว่าตนเองยังโชคดี
ที่ไม่ได้มีอาการหนักจนถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดหรือแผลเน่าเป็นน้อง
พร้อมได้มีการเผยแพร่นะครับภาพของผ้าก๊อตที่มีลักษณะจับตัวเป็นก้อน
มีสีดำคล้ำหนึ่งชิ้นใหญ่
นี่ เออนี่นี่นี่หมอลืมไว้เหรอ อย่างนี้ใครจะรับผิดชอบวะ

รัชดาตัดขาดวุ้นเส้นนานาหลังออกมาสัมภาษณ์ปกป้อง

พี่ม้าไม่เล่าแล้ว

อีกเหรอ แม่ไม่ธรรมดาด้วยดีกรีคือด็อกเตอร์นะคะ ฉัน ด็อกเตอร์ด้วยนะ
ตอนนี้มีหลายคนแฟนกงแฟนเก่ากลับมาหมดเลยเหรอตอนนี้

เออ อ่านอ่านอ่านอ่าน

โอ้ย ชิวไงชิวหาไง

จู่ก็มีข่าวออกมาอีกแล้วล่ะค่ะ

ช่างผมคู่ใจนะแล้วก็สนิทกันมากกับเจนี่

เราก็ทราบกันแล้วว่าเขาตัดขาดกับเจนนี่กันแล้วนะ

มีคนไปเชียร์ให้คืนดีกันด้วยนะ

ไม่มีวันละค่ะ เออนะประมาณนั้น เออ
งานนี้ก็ทำเอาเพื่อนสาวแก๊งนางฟ้านะ
ซึ่งก็มีทั้งวุ้นเส้นนานาเนี่ย

ออกโรงให้สัมภาษณ์กันหน่อยนะว่า
เนี่ยสองคนเนี่ยเขาทะเลาะกัน
แต่ว่ามันก็เหมือนพี่น้องทะเลาะกันแหละ

ใหม่กับเจนนี่เนี่ยเขาก็ทะเลาะกันแล้วก็ดีกันทะเลาะกันเนี่ย

โอ้โหมันไม่ใช่เป็นร้อยครั้งพันหมื่นแสนครั้ง
คือสองคนก็เป็นอย่างนี้เขาก็เป็นอย่างนี้แหละ
แต่ไม่มีอะไรแล้วทุกคนเนี่ยเพื่อนในแก๊งทั้งหมด
ก็เลยบอกว่าอ๋อเดี๋ยวเขาก็ ก็รู้ดี
ก็บอกเดี๋ยวเขาก็ดีกันนู่นนี่นั่นต่างนานา
ผลปรากฏว่าดูท่าจะไม่ใช่แค่พี่น้องทะเลาะกันแล้วสิ
มันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยทีเดียว
ก็เป็นเรื่องที่แบบเขา อะไรเขาเสียกันอะ

ทำไมถึงตอนใจจุดไคลแม็กซ์เสียงต้องเล็กขนาดนั้น
ก็เขาเสียกัน ถูกเสียเรื่อง
ก็ไม่พอใจอะไรอย่างนี้แหละ

ฉันมีเบอร์ตรง ไม่ก็ต้องเล่าหน่อย

นี่ไงโจ๊กโซคูยังมานั่งรอฉันฟังเลยเนี่ย

รู้ไหมว่า ทุกคนเนี่ยออกมานะ

หรือว่านานาออกมานะปกป้อง

คืออยากให้สองคนเนี่ย ฮอร์โมนตก ฮอร์โมนตก

แต่ผลปรากฏว่าออกมาปกป้องเจนนี่ใช่ไหมล่ะ

ไม่มีพี่ยังไม่มีแฟนจะบ้าเหรอ
อย่านะไม่เคยผ่านมือชายใดนะคนนี้
กี่ปีแล้ว โอ้ย
ไอ้บ้าเลวที่สุดเลย

คุณผู้ชมค่ะที่ฉันโดนลุมค่ะทำไงดีคะ

นี่ไงก็แกลุมฉันอยู่สองคนเนี่ยเอาไงดี

นั่นแหละผลปรากฏว่านางก็เลยแบบว่า
พอออกมาออกมาให้สัมภาษณ์ปกป้องนู่นเนี่ยต่างนานา

เรื่องทั้งหมดเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้ดี
เพราะว่าได้มีการพูดคุยกันแล้วต่างนานา

ทางใหม่เขาอาจจะแบบ

เดี๋ยวฉันพยายามจะใช้คำที่ดีที่สุดจะได้ไม่โดนเขาด่านะ
อาจจะแบบว่าไม่ไม่ไม่พอใจ

ทุกคนก็อยากที่จะให้แบบว่า
ใหม่เขา ก็เลย โมโห ฉันพูดแล้วฉัน ใหม่เป็นคนดี มาก เป็นคนดี มากนะ เนี่ยตั้งแต่คบกับ เขามา ไม่ แต่แต่พี่ ใหม่รัชดาเนี่ยเป็นคนน่ารักนะ เป็นคนน่ารักมากเลยนะ เออ ไม่เวลา เวลาเจอกันก็หนุ่มเป็นยังไงนู่นนี่จะตัดผมอะไรบอกพี่นะแกเป็นคน ก็ณเดชน์ยาย่าแล้วก็ใช้เขาหมดเห็นไหมล่ะ
น่ารักกันเป็นคนแบบ friendly มากเลยนะ ใช่ แต่นั้นก็เกิดเหตุการณ์
เอาชิบหายแล้วสิมาแล้วคุณจะพูดคำนี้ออกอากาศบ่อยๆนะกสทชก็จะเรียกคุณไปคุยแล้วนะ
อย่าคุยกับดิฉันเลยเดี๋ยวดิฉันไปทำไอ้นั่นให้

นี้นะฮะเอมมี่อมาเรียตอนแรกเขาก็แน่นอนว่า

คือพ่อแม่ของเขาเองเนี่ยเขามีรีสอร์ทอยู่ที่ภูเก็ตอยู่แล้ว
คือวันนี้หลังจากที่น้องเนี่ยพ้นโทษ
โอเคละเสพนางยอมรับว่าเสพ

แต่จำหน่ายเนี่ยนางไม่ได้จำหน่าย
แต่ในขณะเดียวกันนางไปอยู่ในคุกมาเนี่ยสิบเอ็ดเดือนแล้ว
ณวันนี้นางรับการสารภาพมาโดยตลอดถูกต้องไหมครับพี่
มันก็เลยลดโทษจากลดโทษเหลือแค่จำคุกสามเดือนปรับ ห้าพัน บาท
แต่ก็ให้รอลงอาญาสองปี
แต่ทุกสามเดือนจะต้องมารายงานตัวจะต้องมาตรวจฉี่ ตรวจฉี่ด้วย

ส่วนคดีการมียาไอซ์แล้วก็ยาอีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
โดยไม่ได้รับอนุญาตนั้นณตอนนี้ตำรวจบอกไม่พบหลักฐานที่เชื่อมโยง

ปี ยี่สิบห้าปีตอนแรกตอนแรกเห็นบอกตัดสิน

เพราะว่าการขายยาเสพติดแล้วก็ตอนนี้คือส่วนใหญ่ก็จะตัดสินตลอดชีวิตเกือบหมดอยู่แล้ว
ณตอนนี้น้องเขาออกมาแล้วก็เปิดใจเมื่อตอนสิบโมงเราลองไปฟัง

แต่ว่าอยู่ข้างในก็ไม่ได้ว่าสบายนะคะ
หนูก็คิดถึงแม่รู้ว่าแม่กับพี่ตั้มก็ช่วยหนูถึงที่สุดแล้วค่ะ
หนูก็หนูยอมรับว่าหนูแบบผิดจริงที่หนูไปเสพ
แต่ว่าหนูรู้ว่าหนูไม่ใช่คนดีแต่หนูก็จะไม่ทำอีกแล้วอะค่ะ
ค่ะหนูขอโทษผู้ใหญ่ทุกคนจริงนะคะที่เคยให้โอกาสหนู
แล้วที่หนูทำตัวไม่ดีหนูขอโทษทุกคนและหนูสัญญาว่าหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ใช่ร้ายแรงที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
คงอยากลองมั้งคะแต่ไม่ได้หนูแบบเหมือนที่บอกถ้าไม่มี
ใครเอามาให้หนูแล้วหนูไม่ทำหนูมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ
ใช่หนูโทษตัวหนูเองหนูโทษตัวหนูเองคนเดียว
หนูเข้าไปหนูเจอคนมากมายเลยค่ะเจอคนแบบทุกแบบทุกอย่างมีทั้งมีมีเป็นมีหลายอย่าง
มีเป็นโรคมีอะไรอยู่รวมกันหมดเลยค่ะก็ต้องอยู่ให้ได้ค่ะ
หนูเข้าไปหนูก็ร้องไห้อย่างเดียวเลยหนูก็อยากออกมา
แต่พอเหมือนที่บอกว่าร้องไปมันก็ออกมาไม่ได้
มันก็ต้องอยู่ข้างในอยู่ดีเพราะเราก็ทำอะไรไม่ได้
หนูก็ไหว้พระสวดมนต์อย่างเดียวเลยค่ะหนูขอโทษมามีนะ

ที่มีทำตัวไม่ดีมีขอโทษนะหม่ามี้ที่ทำให้หม่ามี้ต้องลำบาก
แล้วขอบคุณพี่ตั้มด้วยนะคะ โอเค

ทนายประชาชนได้ข่าวจะปิดแล้วนะคุณหนุ่ม
ไม่ใช่อันนั้นชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม

เสียกันอยู่เขามีปัญหากันอยู่ก็มันมีปัญหานู่น

แต่เมื่อกี้แม่มาออกมาแล้วดูอ้วนเลยนะ อ้วน
พี่จะอนาคตเขาก็ถามว่าถ้าสมมุติมีโอกาสเนี่ยอยากจะกลับเข้าสู่วงการบันเทิงไหม
ณวันนี้เขาบอกว่าเขาไม่คงไม่ได้กลับแล้วล่ะ
เขารู้ว่าแบบว่ามันผลของมันมันเป็นยังไง
แล้วเราเหมือนจบอนาคตไปเลยอย่างที่นางบอกว่านางก็ขอโทษนั่นแหละ
สิ่งที่ทำมาหลังจากนี้นางคงจะกลับไปอยู่ที่ภูเก็ตนะฮะ
ให้อยู่ในสายตาของแม่เขาแล้วแม่เขายังบอกอีกต่อไปนี้
ก็จะไม่ปล่อยให้ลูกเขาอยู่นอกสายตาแล้วแล้วก็คงไม่ปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิตตามลำพังอีกแล้ว
เข็ดแล้วสำหรับงานในวงการบันเทิงก็ต้องคิดก่อนแล้วค่ะ
ที่ผ่านมาแม่เข็ดที่ปล่อยให้น้องคือเอาง่ายคือที่ปล่อยให้ลูกเขาเนี่ยมาอยู่คนเดียวชีวิตนางนี้เจออะไรเยอะนะพี่
ขณะที่นางกำลังจะดังมากแองจี้ตอนนั้นนางเป็นนางเอกเย็นที่เรตติ้งสูง ที่สุดในประเทศไท่ ย ใช
จนถึงก็ต้องมาสร้างภาคสองในขณะที่เดินทางคือเมื่อก่อนช่องเจ็ดถ่ายเช้ายันเย็นเช้า
รถคว่ำ สมองบวมตอนซึนามิบ้านนางก็ตายกันเกือบหมดตอนซึนามิอะไรอย่างเงี้ย รถคว่ำ
แม่มาแม่มา ตอนนั้นดังมากใช่ไหม แม่ไปแล้ว
เดี๋ยวอ่านเลยนะข่าวนี้ให้เดี๋ยวกลับมาครับ

ไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ ไปค่ะ กลับมากันฮะ ยังไงบีเจ

ทำรายการท่องเที่ยวนะที่ประเทศคิวบาร์
แล้วก็มีคนวิภาควิจารณ์ว่าเรียนสูงจบสูงแต่ว่าทำไมแต่งตัวแบบนี้
อะไรอย่างนี้เป็นต้นมันเกี่ยวกันตรงไหนวะไม่เห็นเป็นไรเลย

แล้วก็มาจับผิดทำนองว่านะเจ้าตัวเนี่ยไปกับใครเนี่ยแต่งอย่างนี้นะ
แล้วบอกเจ้าตัวไปกับใครใครถ่ายให้โยงไปจนถึงข่าว เจ้าของเจ้าเจ้าตัวที่เป็น
เจ้าของที่เป็นนักธุรกิจหนุ่มอะนะคะ
นั่นก็คือตู้นั่นแหละธนานันต์นะฮะซึ่งก็แบบว่า
มีภรรยาที่ชื่อปอซึ่งตอนนี้ก็มีเรื่องมีราวคดีกันไปนะก่อนหน้านี้ใช่ไหม อ่า อืม
พอได้เจอจ๋าก็เลยเอางี้แล้วกันถามเลยดีกว่า
นะว่าความสัมพันธ์กับตุ๊ยังอยู่ไหม
จ๋าขออนุญาตไม่ตอบเรื่องนี้ดีกว่า
เสียงจ๋าเสียงจ๋า
คือจริงแล้วจ๋าก็แค่รู้สึกว่าไม่อยากจะผูกเรื่องนี้ต่อไปเองอะค่ะ
บอกว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่สบายใจไหม
อะไรก็มันทำในสิ่งที่มันดีอะค่ะ

ทั้งกับตัวเองแล้วก็คนรอบข้างค่ะ

อย่างเรื่องคอมเมนต์ก็มีคนให้กำลังใจเยอะนะ
จ๋าก็ตอบเป็นปกติค่ะไม่ได้เกี้ยวกราด

ถามต่อเลย พร้อมจะเปิดใจไหม ถามว่า เออ นางหัวเราะเหรอคะ อ๋อใจเย็นๆนางว่า นางว่า ใจเย็นๆ คุณละพร้อมเปิดใจหรือยัง ใจเย็นๆเอาเป็นว่าจ๋าเนี่ยรักตัวเองก่อนนะแล้วถ้า

ให้ระบายอารมณ์ของหลายคนเห็นไหมบางคนเรื่องเล็กเรื่องน้อยก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา
เราก็เลยแบบว่าแค่อยากชี้แจงอะค่ะ
แต่ว่าสำหรับการใส่ชุดเกาะอกไปเที่ยวทะเล

ทำไมต้องเกี้ยวไก่อะไรขนาดนั้นน่ะ

เอาอย่างนี้ดีกว่าดูรูปนี้ดีกว่า
ลิเดียเขาโพสต์รูปนี้เป็นรูปคุณแมททิว

ในน้ำมีงูในนามีข้าวดีแลนด์กล่าว

ไอ้เนี่ยไม่ใช่งูธรรมดา
ผมเลยเห็นคาตามาแล้วไอ้งูตัวนี้

ตกใจเลย โอ้โห

คนก็มาคอมเมนต์กันพูดถึงรูปนี้กันเยอะ

อยากเห็นคุณพ่อยืนบ้างเห็นลูกยืนแล้ว ไม่ดี นี่ไง ฉายาเขามีนะแมทธิว ว่า
แล้ววันศุกร์ไม่มาได้ป่ะ ก็ไปขอแลกกับเขาสิ
วันศุกร์คุณไม่ไปไหนคนนั้นเขากลับสุราชแล้ว อ๋อแฟนนางอยู่สุราษฎร์เหรอ เดี๋ยวฉันไปกระเทียม ไม่ใช่